คนร้ายเข้าไปขโมยของที่ร้านขายข้าวแกงอืม

หัวหอมกระเทียมผักเผือกมันยังเอาเลย
ที่สำคัญเจ้าของร้านบอกว่าอันนี้ขอคืนเถอะ

ใช่ครกสากนี่มันเอาไปหมดเลยนะคะ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสพมนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุลักษัพ
ที่ร้านขายข้าวแกงครัวต้นไส
อยู่ริมถนนพัฒนาการคูขวาง
อยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านสองคน
นายพินโยจันทรพัฒน์อายุ๕๐
นางพวงศรีสุดอินอายุห้าสิบเอ็ดเป็นสามีภรรยากัน
เขาก็เข้าไปดูว่าอะไรหายไปบ้างนะคะ

หัวหอมกระเทียมผักเครื่องปรุงรส

ครกกับสากกระเบือมันก็เอาไป

สามร้อยบาทมันก็เอาไป
นายพินโยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ซื้อของที่ตลาดเทศบาลนครศรีธรรมราช
ก็จะเอามาประกอบอาหารขายให้กับลูกค้านี่แหละค่ะ
พอกลับมาถึงร้านรู้สึกว่าผิดปกติ
เพราะว่าเห็นร่องรอยการถูกงัดแงะรื้อค้น
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
อยากบอกคนร้ายว่าสิ่งที่ขอ

เพราะครกหินนี้เป็นครกหินเก่าแก่
เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
เป็นครกที่ตำน้ำพริกให้กับลูกค้า
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่มากินที่ร้านนี้

ไม่มีครกอันนี้แบบโอ้โหแย่เลยอะค่ะ
น้ำพริกสุดยอดมากน้ำซุปสุดยอดเลย

ไม้กับทิมกับกรอกกันแหละซึ่งมัน
มึงเอามาคืนทีตาโจรเดี๋ยวขอกัน

ไม่ได้เออมันไม่ร้อยเท่ากันเลยไหม

ไหนพริกจะเผ็ดแต่ถ้าไม่ได้ครกใบนั้น

มาคืนเสียจนเอามาคืนเสีย ไป

ไปขายถ้าเกิดคนที่ไปรับซื้อต่อบอกเขายังไงบ้างพวกคนที่รับซื้ออย่าเที่ยวรับ
ถ้าใครได้กรอกกันไปบอกกันเอามาคืนผมเดี๋ยวผมก็ข้อสื่อคืนก็ได้
โจรว่าแอบเอามาวางไว้ตรงไหนก็ได้เอามาคืนเถอะ
เพราะว่าตำน้ำพริกครกอื่นมันไม่อร่อยเท่าครกนี้

ครับนางพงศรีภรรยาเจ้าของร้านก็บอกว่า
คนร้ายเนี่ยค่ะมางัดแงะร้านอาหารแถวนี้เกือบทุกร้านแล้วนะคะ

เกือบทุกร้านแล้วบางร้านเตาถ่านมันยังเอาเลย
คืออะไรที่คว้าไปได้ฉวยไปได้เอาไปหมด
นี่ค่ะลูกค้าเป็นขาประจำร้านนี้บอกว่าเห็นใจเจ้าของร้านมาก
ทีนี้ไม่รู้จะไปกินน้ำพริกร้านไหนแล้วเนี่ย

เอาไปหมดเลยแบบนั้นใช่ป่ะอุปกรณ์ทำครัว
ได้จากหลายร้านได้หลายอย่างเหลือเกิน

ฝากตำรวจหน่อยนะคะหลายร้านเขาบ่นมาว่าของหายตลอดเลย